คุณผู้ชมคะมาถึงเรื่องที่คุณนัทพงศ์เกริ่นเอาไว้ก่อนปิดเบรกนะคะ
เรื่องขี้หมาที่ทำให้เจ้าของร้านสองร้านเนี่ยมีปัญหากัน
แล้วก็ทำให้เกิดการยิงกันปรากฏว่ามีชาวบ้านขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
ก็โดนลูกหลงไปด้วยค่ะ อ่าดูภาพจากกล้องวงจรปิดนะคะ
ก็จะเห็นว่าผู้บาดเจ็บคือเป็นเจ้าของร้านกัญชาเป็นชาวเกาหลี
ก็นั่งกินอาหารอยู่ ปรากฏว่าผู้ก่อเหตุเป็นเจ้าของร้านเหมือนกัน
อยู่ติดกันนะคะขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วก็
เข้าไปเหมือนกับมีการเคลียร์ปัญหาอะไรบางอย่างนะคะ
แต่ว่าถูกยิงสวนมาสองนัดเนี่ยค่ะ
แล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยก็ยังตามมานะคะเนี่ยค่ะ
หลังจากนั้นก็ขึ้นรถมอเตอร์ไซค์หน้าร้านหลบหนีไป
คือคนบาดเจ็บเนี่ยก็ยังยกมือไหว้และกวักมือให้มาคุยกันด้วยนะคะ
เหตุการณ์นี้คนเนี่ยก็มามุงดูกันเยอะเลยนะคะ
เกิดขึ้นตอนตีสามที่ผ่านมานะคะที่หน้าร้านอาหารอีสาน
พัทยากลางสายสามที่บังละมุงชนบุรี
คนเจ็บเนี่ยเป็นชาวเกาหลีนะคะเจ้าของร้านกัญชาชื่อว่านายนามินคิม
อายุสี่สิบหกปีถูกยิงที่ต้นขาขวาก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลค่ะ
แล้วปรากฏว่าจากเหตุการณ์นี้ค่ะมันมีคนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
คือนายธนวัฒน์สายชาลีเป็นพนักงานบาร์แห่งหนึ่ง
ลูกหลงค่ะถูกยิงที่หน้าแข้งซ้ายนะคะ
ก็ได้รับบาดเจ็บนะคะเขาบอกว่าเขาขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน
แล้วผ่านตรงนี้เห็นคนในร้านทะเลาะกันแล้วได้ยินเสียงปืนดังสองนัด
ตกใจก็เลยรีบขี่มอเตอร์ไซค์หนีสักพักหนึ่ง
รู้สึกเจ็บก็เลยจอดรถดูอ้าวตัวเองโดนลูกหลงไปด้วยค่ะ
ยิงออกมานอกร้าน ยิงใส่เกาหลีนะสองนัด ครับ ยิงใส่เกาหลีสองนัด แล้วก็แล้วก็โดนผมด้วยผมขี่รถผ่านแล้วพอดี อ๋อจังหวะเราเราขับผ่านเลยโดนลูกหลงใช่ไหม เขายิงออกมานอกร้านไงเขาก็เลยโดนออกมาข้างนอก
ผ่านมาไม่รู้เรื่องเลยโดนเจ็บไปด้วยนะคะ

ผู้ก่อเหตุเนี่ยค่ะก็คือนายคมกริจอายุสามสิบเจ็ดปี

ซึ่งวันนี้เราไปดูในที่เกิดเหตุนะครับ
เป็นตึกแถวสามชั้นครึ่งสี่คูหา
ร้านที่เกิดเหตุกับร้านกัญชาของในคิมเนี่ยอยู่ติดกันเลย
กระจกหน้าร้านกัญชามีใบแจ้งความนะคะของสภ.เมืองพัทยาติดอยู่
ซึ่งในคิมเนี่ยเพิ่งไปแจ้งความเมื่อช่วงเที่ยงคืน
ในใบแจ้งความระบุว่าเจ้าของร้านขายยาซึ่งอยู่ถัดไป
เลี้ยงสุนัขสองตัวสุนัขมาขับถ่ายและเห่าหน้าร้านหลายครั้ง
ทำให้เสียหายและเกรงจะได้รับอันตรายต่อชีวิตและทรัพย์สินค่ะ
คิมไปแจ้งความไว้แบบนี้เขาก็เอาใบแจ้งความมาปิด
ไปแจ้งความเสร็จกลับมานั่งที่ร้าน ก็เจอเหตุการณ์นี้เลย ครับ
เจ้าของร้านก็มา ก่อเหตุแบบนี้นะคะถัดมาสองชั่วโมงเหตุเนี่ยเป็นแบบนี้เลยค่ะ
ผู้กำกับสพเมืองพัทยาบอกว่าต้นเหตุมาจากความขัดแย้งส่วนตัวก่อนหน้านี้
แล้วก็เรื่องส่งเสียงดังผู้ก่อเหตุกับผู้บาดเจ็บก็กระทบกระทั่งกันมาหลายเรื่องแล้วล่ะ
จุดนี้ก็ทำให้เกิดอารมณ์ชั่ววูบแล้วก็เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะคะ
ตอนนี้ตำรวจกำลังรวบรวมหลักฐานแล้วกดดันให้ผู้ก่อเหตุมอบตัวและเตรียมขออนุมัติศาลออกหมายจับค่ะ